อีกหนึ่งเรื่องคุณแม่มีลูกชาย ลูกชายโดนสุนัขกัด
ลูกชายตัวเล็กๆอยู่เลยนะคะอายุประมาณสี่ขวบเท่านั้นเอง
ก็ออกมาถามหาความเป็นธรรมค่ะ
บอกว่ามีพระราชบัญญัติคุ้มครองสุนัข
นางสาวคณิษฐาเสน่หาอายุ สามสิบสอง ปี ชาวอำเภอบ้านโป่งราชบุรี เล่าว่าลูกชายของเธอชื่อเด็กชายปตินานวณพานิชหรือน้องบีม อยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ อายุ สี่ ขวบ ถูกสุนัขกัดเป็นแผลใหญ่และลึกเกือบจะถึงเส้นประสาทบริเวณใบหน้า แล้วก็ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานเกือบสัปดาห์ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะทำให้เธอเนี่ยอยากจะทวงถามว่าสุนัขมีพรบคุ้มครอง แล้วลูกเรา
มีพรบไหนคุ้มครองบ้าง

เพราะอาจเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเด็กคนอื่นอีก
ซึ่งเธอค่ะก็ได้ร้องเรียนผ่านโลกโซเชียลไปทางหนึ่งไปแล้วนะคะ

เหตุการณ์ในวันนั้นพร้อมๆกันค่ะ ช่วยงานค่ะมาเตรียมงาน
งานประจำปีไหว้ครูอะค่ะ ก็คือมาแล้วก็ก็คือน้องมาอยู่ตั้งแต่
เช้าแล้วมาพร้อมพ่อก็ประมาณสิบโมงก็ไม่เช้ามาก
หมาพอหมาเห็นน้องก็คือน้องไม่ได้ทำอะไรก็คือกัดน้องเลย
แล้วก้มกัดแบบน้องล้มคว่ำหน้าก็กัดจนน้องหงายหน้าขึ้นมา
ถ้าถ้าความลึกมันลึกกว่านี้อีกนิดนึงก็คือจะโดน
ประสาทบริเวณบริเวณหน้าค่ะที่มันจะสั่งการปากกับตา
จะทำให้ตาหลับไม่สนิทปากปากตกปากเบี้ยว
ยักคิ้วไม่ได้กระพริบตาไม่ได้แบบนี้ค่ะ
หมาตัวนี้มีเจ้าของไหมครับ ก็ไม่มีใครแสดงตัวออกมาเป็นเจ้าของ
ก็คือเหมือนเป็นหมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นหมาจรจัด
หรือมีเจ้าของไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแต่ว่ารู้แต่ว่ามันอยู่
บริเวณนี้มีมีค่ะ ก็มีเจ้าของงานเนี่ยค่ะ
ลูกหลานเจ้าของงานโดนกัดเขาก็เคยเอาไปปล่อยหรือว่า
ไปอยู่ที่อื่นเนี้ยมันก็กลับมาอยู่ที่
นางสาวคณิษฐานะคะยังบอกอีกว่าส่วนตัวไม่คิดเรียกร้องค่าเสียหาย
หรือสิ่งอื่นใดเพียงอยากให้จัดการกับสุนัขจรจัดที่ดุร้าย
ก่อนจะไปทำอันตรายเด็กคนอื่นเป็นรายต่อไปนะคะ